มาดูอีกหนึ่งข่าวใหญ่ที่เป็นข่าวในหน้าหนึ่ง

บินทบโมงโลกนักบินลูกเรือดับสาม
เมื่อวานในช่วงเช้านะครับก็
ของกองกำลังนเรสวนขาดการติดต่อไปนะครับ

แล้วก็ขาดการติดต่อกับหอบังคับการบินของแม่ห้องศร
ก็ต้องมีการตามเลยว่าสรุปแล้ว
ที่หายไปตกหรือเปล่า
และจริงครับเป็นเหตุเครื่องบินทบตกจริงนะฮะ
ทำให้ทหารสามนายเสียชีวิต
ส่วนทหารอีกหนึ่งนายรอดชีวิตเพียงคนเดียวเนี่ยนะครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศรีสังวาน

โดยทหารที่รอดชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้
ก็คือจ่าสิบเอกนัชนันเขื่อนแก้ว
สังกัดกองร้อยทหารราบที่ หนึ่งเจ็ด
หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ สิบเจ็ด
ซึ่งอาการบาดเจ็บสาหัสแต่ยังรู้สึกตัวดีนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่และชาวบ้านช่วยกันลำเลียงออกจากป่า

ที่บรรเทาสารภัยจังหวัดแม่ห้องศร

อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร
เรื่องต้นพบว่ามีบาดแผลถูกไฟลวกหลายแห่ง

ในเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสามนาย
ประกอบด้วยร้อยโทนรพลพุกทองนักบิน
ร้อยโทวโรธแปลงกระโทกนักบิน
แล้วก็ร้อยโทเขมราชดวงแก้ว
ซึ่งทางกองทัพภาคที่สามสั่งไม่ให้เคลื่อนย้าย

และจะทำการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์ในวันนี้แหละครับ
ของกองกำลังนเรสวนนั้น ขาดการติดต่อไป
โดยแหล่งข่าวของกองทัพกู้ชาติแห่งรัฐฉาน
ตรงข้ามบ้านปางคามอำเภอปางมภาจังหวัดแม่ห้องศร
เปิดเผยว่าได้รับการประสานจากทหารไทยนะครับ
ให้ช่วยตรวจสอบกรณีเครื่องบินตรวจการ
กองกำลังนเรสวนขาดการติดต่อ
ช่วงแนวชายแดนพื้นที่อำเภอแม่ห้องศร
แต่ว่าพยายามติดต่อแล้วไม่พบนะครับ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่หอบังคับการบินแม่ห้องศร

มีนักบินสองนายแล้วก็ลูกเรือสองนาย

เมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาห้าสิบหกนาทีทางทิศเหนือ ยี่สิบ ไมล์

แล้วก็อยู่ระหว่างการค้นหาแต่ยังไม่พบ
ส่วนช่วงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
โทวิจักษ์สิริบันศพแม่ทัพภาคที่สาม
ก็ออกมากล่าวถึงกรณีเครื่องบินลาดตระเวน

ก็สั่งให้นักบินนำเครื่องบินอีกลำเนี่ย

เรื่องต้นพบเครื่องบินลำดังกล่าว
ตกและมีกลุ่มควันบริเวณตำบลห้วยผา

เพราะจุดที่เครื่องบินตกอยู่ห่างจาก

บินราดตระเวนตามวงรอบปกติ
ขณะที่สภาพอากาศท้องฟ้าเปิด

จากหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ สิบเจ็ด

ถึงสาเหตุที่แน่ชัดนะเขาบอกว่าฟ้าเปิด
เมื่อวานสภาพอากาศที่นั่นคือไม่มีฝน

ลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบเชิงเขา

ปกคลุมอยู่ทั่วบริเวณเลยนะคะ